แต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยดูเหตุการณ์นี้ก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่สมุทรสาคร
หลานสาวเนี่ยอายุสิบแปดนะไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่าโอ้โหถูกลุงแท้เนี่ยตามมารังความ
นะฮะเอาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
และหนูคุยกับป้าเขาดีไหมหนูพูดไม่ดีเหรอ
ตื่นมาตีห้าล่ะ
หนูก็คุยกับป้าเขาดีดีไหมแล้วบอกป้าเขาตลอดไหมว่าหมากัดอะ
พูดดีด้วยตลอด คนที่เคยพูดไม่ดีใส่เลย
ดีเคยพูดไม่ดีด้วยเหรอพูดดีกับเขาตลอด
ที่หลานสาวเขาถ่ายเอาไว้ค่ะก็จะมีเสียงร้องไห้ของเธอนะฮะแล้วก็
ของหญิงสาวที่เป็นหลานสาววัยสิบแปดปีที่เขาบอกนะบอกว่าเนี่ย

เนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว หลังจากที่พ่อไม่
อยู่เหมือนกับว่าลุงเนี่ยจะมีปัญหาไม่อยากให้เธอกับแม่อยู่แถวนี้หรือยังไร
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปเธอบอกเธอมีปัญหากับผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอเรียกป้าฮะ
ไม่ใช่ภรรยาลุงไม่ใช่ป้าแท้นะเป็นป้ามาขายของอยู่ใกล้
หมาของเธอเนี่ยมันดุมันไปกัดป้า
ซึ่งป้าเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ค่ะ
แต่ลุงทำไมลุงโกรธจัง ทำไมลุงโกรธขนาดนี้
เธอก็เลยส่งเรื่องนี้ไปร้องยังสื่อออนไลน์นะครับ
เหตุการณ์ตามคลิปเนี่ยแหละฮะล่าสุดวันนี้
ฝ่ายหลานสาววัยสิบแปดปีเนี่ยไปแจ้งความที่สพเมืองสมุทรสาครนะครับทุกผู้ชมครับ
โดยเมื่อเก้าโมงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยเธอไปแจ้งความนี่ฮะ
แล้วก็บอกว่าผู้ชายในคลิปเป็นลุงแท้ๆไม่พอใจที่เธอกับแม่มาอาศัยอยู่ด้วยในพื้นที่ที่บ้าน
คอยหาเรื่องก่อกวนต่างนานาทำลายข้าวของในบ้าน
รู้สึกไม่ปลอดภัยเลยต้องมาลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานเอาไว้ก่อน
แล้วมาขอคำปรึกษากับทนายอาสาด้วย
เรื่องที่เกิดขึ้นในคลิปเนี่ยเป็นเรื่องที่สุนัขของเธอเนี่ยไปกัดคน
ซึ่งกลางคืนเธอจะขังเอาไว้ในบ้านพอเช้าแม่จะปล่อยหมาให้มันออกไปขับถ่าย
หมาก็ไปกัดคุณป้าที่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างบ้าน ก็คือป้าเขาก็เอาละคุยกันเคลียร์กันเรียบร้อยก็เข้าใจกันแล้ว แต่ลุงอะ
คือตอนที่พ่อยังอยู่เธอบอกว่าก็มีปัญหากับลุงอยู่แล้วนั่นแหละ

ล่าสุดเธอเอาโต๊ะไปวางหน้าบ้าน
เพราะเธอขายของออนไลน์
เพื่อเตรียมพวกรับส่งของทางพัสดุอะไรพวกนี้
ลุงก็มาไล่มาถามว่าเออเอามาวางทำไมอะไรยังไง
แล้วก็โยงไปถึงเรื่องปล่อยหมาไปกัดคน
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ตลอดนะฮะ เอา โต๊ะไปวางไว้หน้าบ้านเขาก็หาว่าหนูเนี่ยเอาโต๊ะเนี่ยไปวางกวนกวนเขาอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งหนูเอาไปวางรับพัสดุเพราะหนูขายของออนไลน์ วันนี้เขาก็มาอีกมาบอกว่ามึงอะเอาโต๊ะมาวางไว้ตรงเนี้ยมึงหมายความว่ายังไง คือพูดไม่ได้โยงประเด็นหมาค่ะโยงไปประเด็นอื่นหนูก็เลยทนไม่ไหวค่ะแบบมันหลายรอบแล้ว

ต่างคนต่างอยู่เพราะพ่อไม่อยู่เนี่ย
โดนทุกอย่างค่ะแล้วเมื่อกี้ก็ขู่ว่า

แม่หนูอยู่บ้านคนเดียวแม่หนูก็อัดวีดีโอไม่เป็นใช่ไหมคะ

บอกว่าเดี๋ยวจะเตะแม่หนูให้สลบเลยซึ่งวันนั้นหนูไม่อยู่บ้าน

เดี๋ยวก็จะเรียกฝ่ายของลุงของ
ถามว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้น

ก็จะหาทางให้เจรจงเจรจา
แล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุขกันต่อไป

อันนี้ก็จะดูแลให้ว่าเอออย่าให้มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็แล้วกัน

ถ้าจะเอาผิดตามกฎหมายมันก็ได้แหละ

แต่เธอก็เลยบอกขอแจ้งลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน